ระมัดระวังกันเพราะว่าหนุ่มคนนี้คุณผู้ชมเจอแท่งเหล็กเนี่ยกระเด็นฟาดใส่รถ

เหตุการณ์เป็นยังไงติดตามในช่วงตลอด

นี่เป็นภาพความเสียหายจากเหตุการณ์แท่งเหล็กยาวประมาณหนึ่งเมตร
เนี่ยฟาดลงไปที่กระจกหน้ารถเลยค่ะ

เนี่ยกระจกพังยังไม่เท่าไหร่
ดีนะที่ยังไม่โดนหน้าของคนที่อยู่ในรถอะค่ะ ดีมันไม่แตกเข้าไปอะ จริงๆกำลังจะบอกมันแตกเข้าไปไหมแต่ผมว่าน่าจะมีเศษๆบ้างแหละนะ เสียหาย
มันก็ยุแตกเห็นไหม ถามว่ามันแตกมันก็แตก
แต่มันไม่ทะลุมันไม่ทะลุเข้าไปเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
ธัญบุรี รถคัน

ที่ถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้เนี่ยเขาบอกขอหน่อยขอคลิปส่งมาทางอินบล็อกให้เขาหน่อย
แล้วหลังจากที่เขาโพสต์ไปก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ขณะเดียวกันมีชาวเน็ตบอกว่าเหล็กนี้นะคะน่าจะเป็นเหล็กที่ใช้สำหรับรองฝาท้ายรถบรรทุกหกล้อหรือสิบล้อ
คาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ก็สันนิษฐานกันไป
ทีมข่าวเลยไปพูดคุยกับเจ้าของเฟซบุ๊คผู้ประสบเหตุชื่อคุณสัจสินพันลิมา
เขาเล่าเหตุการณ์ยังไงไปฟังจากเสียงจริงเขาเลยค่ะ
นั่นไงเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วย แต่ต้องบอกว่านี่คือวินาทีเฉียดตายจริงๆนะครับ
ขับรถอยู่ดีสักหน่อย มาจากไหนก็ไม่รู้ไง อะไรลอยมา
แต่ตอนนี้ทางผู้ประสบเหตุเขาก็ได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทางหลวงสองเอาไว้แล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินการอยู่นะคะคาดว่า น่าจะหาเจ้าของเหล็กชิ้นนี้ได้ ยังไง
ถ้าให้เดานะผมว่าก็น่าจะมีกล้องวงจรปิดในระยะแบบนี้อยู่นะ
อาจจะไม่ใช่ตรงนี้พอดีเป๊ะหรือเปล่าแต่ละระยะเนี่ยแต่ละจุดเขาจะมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว

โอ้โหเนี่ยอุบัติเหตุมันไม่รู้จะมาจะไปเมื่อไหร่จริงระมัดระวังกันให้มากแล้วกันนะคะ